ไปดูเรื่องของสุนัขกันหน่อย
ความคืบหน้าเรื่องของเจ้าของสุนัขที่ปล่อยให้สุนัขนั้นไปกัดแมวจนตาย
ล่าสุดศาลจังหวัดนครพนมก็ให้สืบข้อที่จริงเพิ่มเติมเรื่องของคดีนี้
ส่วนเจ้าของเองก็ยังคงย้ำว่าไม่ได้มีเจตนาด้วยนะครับ
เรื่องนี้ทางด้านของตำรวจภูทรกุตาใกล้นะฮะที่อำเภอปลาป่าจังหวัดนครพนมครับ
รวมรวมพยานหลักฐานทำสำนวนคดีส่งฟ้องต่อสารจังหวัดนครพนมเมื่อวาน
เพื่อเอาผิดกับนางสาวเพ็ญนภาอ่อนพุษาอายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขสายพันธุ์อเมริกันบูรี่ครับ
ชื่อว่าเจ้าโอเลี้ยงอายุหนึ่งปี หลังจากนางสาวเพ็ญนภานั้นถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่เจ้าโอเลี้ยงกำลังขย่ำแมวจรจัดจนตายภายในบ้าน
แล้วก็ส่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะฮะ
ส่งไปให้กับแฟนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศดู
เพื่อต้องการจะให้แฟนเห็นถึงเรื่องของปัญหาความดุร้ายของสุนัขที่เลี้ยง
แต่แฟนนุ่มกลับนำคลิปที่เขาส่งให้ไปโพสต์ในโซเชียลจนกระทั่งมีคนแชร์ไป นะฮะ
ก็เลยนำคลิปนี้ประสานกรมประสุทธิ์แจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวเพ็ญนภา
และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี๒๕๖
ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อัยการเป็นโจทยื่นฟ้องแล้วก็ศาลจังหวัดนครพนมได้ซักถามจำเลย
ซึ่งก็ให้การรับสารภาพว่าถ่ายคลิปจริง
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำให้สุนัขนั้นขย่ำแมวจนตาย
เพียงแต่ไม่สามารถจะห้ามได้เพราะว่าสุนัขดุร้ายแล้วก็แรงเยอะ
ผู้พิพากษาจึงสั่งให้มีการสืบสอบข้อเท็จจริง
ประกอบกับการพิจารณาเพิ่มเติม
พร้อมนัดฟังคำพิพากษา ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
และสารก็อนุญาตให้ปล่อยตัวจำเลยเป็นการชั่วคราว
โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน
มีรายงานข่าวด้วยว่าอายการที่เป็นโจทยื่นฟ้องได้เขียนคำร้อง
แนบท้ายสำนวนฟ้องระบุว่า
จำเลยส่งสุนัขไปไว้ในการดูแลของเจ้าหน้าที่หน่วยงานประสุทธิ์
แต่ว่าต้องรอผลการพิจารณาของศาลในภายหลังก่อนนะครับ

จะได้คืนไปหรือเปล่านะครับ